ที่จังหวัดตรังนะคะหนุ่มอายุสามสิบห้าปีค่ะ
ชวนเพื่อนนะคะไปที่ร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่ง
หลังจากที่มีหญิงสาวจากร้านคาราโอเกะโทรมา

แต่พอไปหาไม่เจอหญิงสาวค่ะเจอคนร้ายดักซุ่มยิงอยู่นะคะ
คนที่ชวนเนี่ยเสียชีวิตส่วนเพื่อนที่มาด้วยกันเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตีสองค่ะของคืนวันที่ยี่สิบมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ

ให้นายอนุสรชัยเพชรหรือไก่อายุสามสิบห้าปีค่ะ
ในไก่มีอาชีพทำสวนยางพารา
บอกให้ไปเจอที่ร้านคาราโอเกะในตำบลย่านตาขาว

ก็เลยชักชวนเพื่อนที่ชื่อว่านายนุชิตสามารถอายุสามสิบสี่ปี
ไปเลยค่ะขี่รถจักรยานยนต์ไปด้วยกัน

หญิงสาวที่โทรมาตามไม่เจอตัว
แต่ไปเจอกับกลุ่มคนร้ายดักซุ่มยิงอยู่ในมุมมืดหน้าร้านคาราโอเกะ
ยิงออกมาถูกนายอนุสรเสียชีวิต
และเพื่อนที่ชวนมาด้วยที่ชื่อว่านายนุชิตบาดเจ็บสาหัส
หลังจากนั้นคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะคะ

จนถึงวันนี้ยังไม่เจอตัวด้วย
หลังเกิดเหตุตำรวจเข้าไปตรวจสอบนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรวจค้นทั้งหมดค่ะ
และตรวจค้นในรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
ตำรวจไปเจออุปกรณ์การเสพยาเสพติดนะคะ

สงสัยร้านคาราโอเกะข้าง
พนักงานสอบสวนสพบ้านในควร
ก็เลยเรียกหญิงสาวอายุสามสิบหกปี

และลูกจ้างอีกหนึ่งคนเข้าให้ปากคำ
ใช้เวลาสอบปากคำสิบชั่วโมงนะคะ
เจ้าของร้านคาราโอเกะยืนยันว่า
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยหลังจากร้านปิดกลับไปนอนที่บ้านแล้ว
กระทั่งรุ่งเช้าถึงมารู้ว่ามีเหตุการณ์
คนถูกยิงตายอยู่หน้าร้านข้างค่ะ
ขณะที่ลูกจ้างร้านคาราโอเกะอีกหนึ่งคนที่ตำรวจเรียกไปสอบปากคำ
ปฏิเสธเหมือนกันนะคะบอกว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
คืนวันเกิดเหตุมีลูกจ้างทำงานอยู่ในร้านสามคน
แล้วก็มีลูกค้านั่งอยู่ในร้านอีกสามคน
ทางร้านได้เปิดไฟสว่างเอาไว้เพื่อเตรียมจะปิดร้าน
จากนั้นช่วงนั้นแหละกำลังจะปิดร้าน
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นห้านัดใกล้เลยนะ
ก่อนที่จะไปพบว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิต
และได้รับบาดเจ็บอยู่ที่หน้าร้านข้าง
แต่ว่าจากการสอบปากคำทั้งสองคน
เจ้าหน้าที่ยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การนะคะ
ทั้งนี้ตำรวจชุดสืบสวนและเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง

ไปเจออุปกรณ์การเสพในรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตใช่ไหม
หลังจากนั้นไปตรวจสอบอีกครั้งค่ะเอาแบบละเอียดเลย
เจอยาบ้าค่ะ ห้าสิบแปด เม็ดไอซ์สองกรัมอยู่ในถุงพลาสติก
ตกอยู่ในพงหญ้าข้างร้านคาราโอเกะ
นี่แหละเจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
พร้อมกับมุ่งปมสังหารว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือไม่
หรืออีกหนึ่งเรื่องที่ตำรวจตั้งประเด็นไว้คือการแย่งชิงพนักงานสาวร้านคาราโอเกะ
ซึ่งเป็นคนที่โทรศัพท์ลวงให้ผู้ตายไปหาที่ร้านนั่นแหละ
แล้วก็ถูกคนร้ายดักยิงจนเสียชีวิต
ประเด็นนี้ตำรวจให้น้ำหนักนะคะ